สวัสดีครับช่วงนี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวบริเวณทางตอนบน
มือกันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝน
รวมไปถึงหมอกที่เกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะตามเขาตามดอยต่างเพราะว่ามีความชื้นมากยิ่งขึ้น
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญในการใช้รถใช้ถนนนะครับตามเส้นทางต่างที่อยู่บนเขาบนดอย
สีเหลืองที่คุณผู้ชมสังเกตอยู่นี้เป็นจุดที่คาดการณ์ว่าจะเกิดน้ำท่วมเกิดขึ้น
ในช่วงที่มีการสะสมของปริมาณฝนหลังจากนี้ต่อไปวันถึงสองวัน

ถ้าหากเราตรงนี้ก็จะพบว่าอยู่ในประเทศลาวซะส่วนใหญ่
เพราะว่าจุดตรงนี้เองเป็นจุดที่มีการก่อตัวของหย่อมฝนหย่อมหนึ่ง
เป็นจุดที่ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
และแน่นอนจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่มีการเหนียวนำเอาพายุหนึ่งลูก
ที่เมื่อวานนี้เราได้เกริ่นไปแล้วนะครับเป็นพายุที่ส่งตรงมาจากประเทศฟิลิปปินส์เลยทีเดียวนะครับ
คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาเป็นพายุในระดับสูงสุด
ก็คือโซนร้อนนะครับเคลื่อนที่ผ่านบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
เข้าสู่เกาะไฮลำก่อนที่จะไปอยู่จุดดังกล่าว
ก็คือทางตอนบนของลาวกับเวียดนาม
พอถึงไทยก็จะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ก็จะทำให้มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษในบริเวณดังกล่าว
นี่คือทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
มาดูการคาดการณ์ว่าการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้จะส่งผลอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวไปดูช่วงวันที่สิบหกนะครับจะพบว่านี่นะครับเป็นช่วงที่พายุ
กำลังจะค่อยมีการเคลื่อนที่เข้ามายังเมืองไทย
นี่คือวันที่สิบหกครับคุณผู้ชมดูสีชมพูดี
แถวบริเวณฟิลิปปินส์ครับจะค่อยเขยิบมาเรื่อยนะครับ
ผ่านบริเวณทางตอนบนของทะเลจีนใต้

แล้วก็เข้าสู่ทางตอนบนของลาวเวียดนาม

ก่อนที่จะไปยังพม่าต่อไป

เข้าสู่ไต้หวันนะครับ

ที่ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่าคลื่นนั้นจะแรงเป็นพิเศษนะครับ

เข้าสู่ประเทศจีนไปที่เรียบร้อยแล้วก็ช่วงประมาณ

ดังนั้นระหว่างนี้ใครที่จะออกเดินเรือทั้งฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทย
ยังต้องระวังเรื่องของคลื่นอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนี่คือเรื่องที่มาย้ำเตือนกันสำหรับการท่องเที่ยวเดินทางทั้งเหนือทั้งใต้นะครับ